ร้องได้ให้ล้าน

คุณอัพ

ร้อง

ได้

ครับ

ร้องได้ให้ล้าน

ในเพลงนี้รับแล้วสี่หมื่น ผ่านไปแล้วสี่เพลงเพลง
สักครู่นี้นะครับ บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายนะฮะคุณเอิ้นขวัญวรรณญานั่นเอง
เป็นเพลงงานเพลงแรกนะครับ สร้างชื่อเลยสร้างชื่อให้คุณเอิ้นขวัญนะครับ
อัลบั้มรวมชุดน้องใหม่ไต่ดาวนะครับรวมดาวที่ราบสูงงานของครูสลาคุณวุฒินั่นเอง
นี่ เพลง สนุก เลยเพลง นี้ นี่นะฮะเป็นเพลงเปิดตัว ประกาศศักดาการเข้าสู่วงการนักร้องลูกทุ่งอย่างเต็มตัวเลย
โอ้โหนะฮะผ่านไปแล้วสี่เพลงค่ะนะเครื่องกำลังร้อนจี
เรียกว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็กำลังรอบได้ที่ความร้อนรอบเครื่องกำลังมา
เป็นเครื่องดีเซลรอบมาแล้วผ่อนไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นต่อใส่
เกียร์ยัดขึ้นดอยขึ้นเขาไปเลย ต่อเลย มา มามา เอาล่ะ มา
ถ้าทำได้ ถ้าทำได้นะฮะ ผ่านเพลงที่ห้าในวันนี้ไปได้เลย
รับไปเลยหกหมื่นบาทนะฮะแต่ถ้าฟังอินโทรแล้วไม่ไหว
หยุดได้รับสี่หมื่นแต่ถ้าลุยร้องร้องผิดเหลือสองหมื่นนะฮะ
ถ้าร้องได้รับหกหมื่นและก้าวสู่เพลงที่หกต่อไปเลย มาฟังอินโทรกันเลยนะครับ
เพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรมา

ละเพลงนี่ทำไมคอห้อยล่ะกลีบกุหลาบอะไร
คือบอกเลยว่าไม่ใช่เพลงยากเป็นเพลงคุ้นทั้งนั้นแต่ด้วยความที่คุ้นนี่แหละ
ปินผู้หญิงดาราเนี่ยเอาไปร้องเยอะมาก
คางอยู่ในคอเลยเอออย่างนี้เลยอะ
คิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายท่านก็ร้องอ๋อเพลงนี้

มากอะ มากเลยนะฮะเพราะเพลงนี้เก่ามาก
โตมาแล้วไม่ได้ร้องแล้วมาฟังเพลงใหม่กันหมดแล้ว
มาก็ก็รู้จัก แต่จะร้องถูกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะ น้ำส้มเอง

บ่อยท่อนที่ควรระวังเนี่ยมีไหมแบบต้องแบบระมัดระวังในท่อนนี้คำนี้หรือว่าอะไร

ใกล้จะจบ อาจจะ
จริงเนื้อมันควรจะเป็นอย่างนี้แต่พี่อ้ำอาจจะร้องสลับกัน

คำเดียวก็ไม่ได้ คำเดียวก็ศูนย์เงินเลย
คิดว่าน่าจะใช้ตัวช่วยไหม
ไม่แน่ใจพี่อ้ำเพราะว่าส่วนมากพี่อ้ำจะ ถนัดเพลงในแนวแบบว่าลูกทุ่งสมัยใหม่
แต่ว่าเพลงนี้ค่อนข้างเป็นลูกทุ่งจ๋า
เออใช่เวลาเป็นลูกทุ่งจ๋าแล้วโดยเฉพาะเพลงของศิลปินคนนี้นะอาจารย์ที่เขาแต่งเพลงให้สละสลวยคุณตา
มันบังคับเลยว่าต้องเป็นคำนี้คำ
ละสลวยด้วยขอบคุณสำหรับข้อมูลของน้องน้ำส้ม
คุณอ้ำนะฮะเหลือตัวช่วยอีกสองนะฮะ นี่มา มาถึงเวลาของเราแล้ว มา
ให้พักนานไม่ได้เดี๋ยวเครื่องเย็นเครื่องเย็นรอบกำลังได้เครื่องดีเซลเดี๋ยวมันผ่อนแล้วมันมันขึ้นไม่ถึงอีก
ตอนนี้บอกง่ายถ้าคุณอ้ำคิดดีนะฮะเพลงนี้ถ้าคิดว่ามันไม่ไหวจริงตอนนี้ตัวช่วยเหลืออีกสองตัว
ตอนนี้มีเงินเก็บอยู่สี่ถ้าร้องผิดเหลือสองเลยนะ ตัดสินใจให้ดีนะฮะตอนนี้ตัดสินใจก่อนฟังอินโทรไปแล้วครับ
เพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาทจะเล่นหรือจะหยุด
ตกล

เล่นอยู่แล้วเพราะว่าตัวช่วยเหลือสองตัวช่วยอย่างที่คุณป่าว่า

แต่ทีนี้ประเด็นคือจะใช้หรือไม่ใช้นี่แหละ
นี้เล่นตัดไปได้เลยนะครับที่จะหยุดรับ สี่หมื่น บาทตอนนี้มี หกหมื่น กับ สองหมื่น เท่านั้น
ผมบอกไปแล้วนะครับตัวช่วยเหลือได้อีกห้า สี่ในห้านั้นช่วยคุณอ้ำได้แน่
ถ้าคิดว่าจะจบแค่นี้เลือกไปเลยสองแผ่นเปิดไปเลยอาจจะเจอข้ามเพลงนี้ไปเลยรับหกหมื่นสวยหรูอันนี้แล้วแต่
แต่เพลงนี้ยากนะ

ตอนนี้ตกลงจะใช้ตัวช่วยไปแล้วนะครับตัวช่วยที่คุณอ้ำเลือกไปแล้วนั่นก็คือแผ่นที่หนึ่งนะฮะออกไปแล้วนะครับได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ตอนนี้ตัวช่วยที่จะเลือกได้คือแผ่นที่สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะ
ตอนนี้เลือกมาก่อนเลยนะครับว่า

สามค่ะ สาม
ตัวช่วยของคุณอ้ำในเพลงนี้ก็คือ
ก็คือ โทรหาคนที่รู้จัก

ถ้าคิดว่ามันช่วยอะไรไม่ได้

คุณมีใครสักคนไหมที่รู้จักแล้วโทรไปถามเพลงนี้ได้คุณอ้ำ

เพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยนะครับว่า
จะใช้ต่อหรือไม่ใช้ครับ

ถ้าใช้ต่อแล้วเลือกให้ดีอาจจะเจอข้ามไปนี้ไปเลย

นะครับ

ตอนนี้แผ่นที่หนึ่งเลือกไปแล้ว

เลือกแผ่นที่สี่ก็คือ

คุณอ้ำยังไงคุณก็ต้องร้องเพลงให้พวกเราฟัง

ถ้าคุณร้องเพลงนี้แล้วถูกต้องทั้งหมดรับ หกหมื่น บาทแล้วคุณค่อยมาคิดว่าคุณจะเล่นต่อหรือไม่เล่นแต่ตอนนี้คุณต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพลงเก่งของคุณอ้ำคือเพลงอะไรครับที่ให้เราไว้ แก้วรอพี่ของ ใครครับ นะฮะเพลงนี้เป็นเพลเอ่อแก้วรอพี่ค่ะ ค่ะ ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ งเก่งคุณให้เราไว้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ไว้แล้ว
คุณจะต้องร้องถูกได้หมดเองคุณจะต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำผิดก็ไม่ได้ตั้งใจให้ดีตั้งสติให้ดีมีสมาธินะพร้อมนะครับคุณอัพพร้อมค่ะเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาทสมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลงมาครับขอโชคดีค่ะสู้สู้มีสมาธิ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ

สัญญา
ก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป
พี่ จ้า พี่แถวยานบ้านนี้เขา ว่าแก้วดา
ไม้ขันหมาก แล้วหรือไร
แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชายประจาน
ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า
แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา
แต่งงาน จะรออีกปี
คราวนี้คงอีกไม่นาน
ใจไว้วันกลัวพี่หลอกลว
พี่จ้าพี่ส่วนตัวแก้วนี้
พี่ไม่ต้องห่วง
จะไม่ขอมีคู่ควง
พี่อย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน

สาวห้าวสาวแกร่งอย่างคุณอ้ำ
เลือกเพลงเก่งขัดกับ บุคลิกตัวเองมากเพลง

รับหกหมื่นบาท รับหกหมื่นบาทแล้วค่อยมาคิดทีหลังนะฮะว่าจะฟังเพลงที่หกแล้วจะหยุดหรือจะอะไร
แต่ผมว่าคุณอ้ำคงตัดสินใจได้
ร้องไปแล้วนะครับเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
คุณอ้ำร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ